รู้หรือเปล่าว่าดาวพระฤหัสย้าย
มันจะส่งผลต่อดวงชะตาของคุณ

ดาวพฤหัสย้ายราศีไหนปังราศีไหน

คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่กำลังจะมาถึงนี้
ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลยก็ว่าได้นะคะ
เนื่องจากในวันนั้นค่ะดาวพระราชสบดีจะมีการย้ายราศีถอยหลังเข้าสู่ราศีมังกรนะคะ
ซึ่งแน่นอนว่าเวลาที่ดาวเคลื่อนเดือนย้ายนะคะก็ย่อมส่งผลถึงทั้งสิบสองราศี
แรงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะหมอไก่จะแบ่งเป็นสองกลุ่มค่ะ
สำหรับกลุ่มแรกนะคะจะเป็นกลุ่มที่ดาวพระรหัสบดีมีการย้ายมา
เพื่อให้โชคนะคะราศีแรกค่ะก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ
สำหรับดาวพระหัสบดีนะคะที่จะมีการย้ายราศีมาในครั้งนี้
เรียกว่าส่งผลดีแบบเต็มสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ
จะเรียกว่าโชคดีเฉยเนี่ยคงไม่ได้นะคะต้องเรียกว่ามหาโชคหล่นทัพเลยดีกว่าค่ะ
เพราะฉะนั้นค่ะถ้าสมมติว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยมีจิตใจมุ่งหวังอยากจะทำอะไรนะคะ
ต้องรีบลงมือทำโดยด่วนเลยค่ะเพราะว่าช่วงเวลาที่ดวงชะตาดีเนี่ยมีจำกัด
ถ้าสมมุติว่าเราปล่อยโอกาสนี้ให้ผ่านเลยไปมันก็ผ่านเลยไปนะคะ
เพราะว่าโอกาสดีเนี่ยไม่ได้มีเข้ามาในชีวิตเราบ่อยค่ะ
อยากจะทำอะไรก็ต้องรีบรีบลงมือทำนะคะ สำหรับอีกราศีนะคะ
ที่ดาวพระรหัสบดีย้ายมาแล้วมีการให้โชคค่ะนั่นก็คือชาวราศีมังกรนะคะ
บอกได้เลยค่ะว่าเปลี่ยนจากร้ายที่สุดกลายเป็นดีที่สุดนะคะ
หากในช่วงนี้ค่ะชาวราศีมังกรคนไหนนะคะกำลังเกิดอาการแบบ
ท้อแท้หมดไฟเบื่อหมดกำลังใจนะคะหมอไก่ขอให้คุณสู้ต่อไปค่ะ
เพราะว่าอุปสรรคปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่ในขณะนี้กำลังจะถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ
และความสำเร็จความสมหวังความก้าวหน้าเนี่ยก็จะเข้ามาเยือนในชีวิตอย่างแน่นอนเลยค่ะ
เหมือนกับชีวิตของชาวราศีมังกรนะคะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง
แม้ว่าจะเป็นช่วงที่ดวงชะตาดีสุดขีดแค่ช่วงประมาณแค่เดือนกว่านะคะ
แต่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะส่งผลดีกับชีวิตของคุณในวันข้างหน้าค่ะ
สำหรับกลุ่มราศีนะคะที่ดาวพระฤหัสบดีมีการย้ายมาทำให้เหนื่อยมากขึ้นนะคะ
ราศีแรกค่ะก็คือชาวราศีกุมค่ะ
สำหรับชาวราศีกุมนะคะฟังแล้วไม่ต้องตกอกตกใจไปนะคะ
เพราะว่าดวงชะตาของคุณในช่วงที่ดาวพระรหัสบดีมีการย้ายราศีนี้ไม่ได้แย่นะคะ
แต่ว่าจะเหนื่อยเฉยนะคะ
ในช่วงจังหวะนี้ค่ะคุณอาจจะแบบเจอกับอุปสรรคปัญหาแบบจุกจุกจิกจิกที่ทำให้คุณเนี่ยรำคาญใจบ้างนะคะ
บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอในเรื่องของอุปสรรคแต่ว่าอาจจะเจอในเรื่องของปริมาณงานที่มากขึ้นเป็นสองเท่างานเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็เลยทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยต้องเหนื่อยตามระเบียบค่ะ
ซึ่งอาการเหน็ดเหนื่อยเหล่านี้นะคะก็จะอยู่กับคุณได้ไม่นานนะคะ
ก็คือตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะคะยาวไปถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้ค่ะ
และพอหลังจากวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้ไปนะคะ ดาวพฤหัสบดีก็จะย้ายราศีกลับมาที่ราศีกุมนะคะ
ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกุมเนี่ยกลายเป็นราศีที่ดวงมาแรงแซงโค้งจะพุ่งกลายเป็นราศีอันดับหนึ่งเหมือนกับที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
สำหรับอีกราศีหนึ่งนะคะที่ดาวพระหัสบดีย้ายมาแล้วทำให้คุณเนี่ยต้องเหน็ดเหนื่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีสิงห์นั่นเองค่ะแต่ว่าคุณไม่ต้องกังวลใจไปค่ะเพราะว่าความเหนื่อยนี้จะอยู่กับคุณแค่เดือนกว่าๆเท่านั้นนะคะ
หลายคนเนี่ยอาจจะมีความกังวลหรือว่ากลัวว่าในช่วงเนี้ยเหมือนกับว่าดวงชะตาเนี่ยมันกำลังแบบคล้ายๆกับถดถอยนะคะ
แต่ว่าถ้าเราพูดกันตามหน้าเสือจริงเนี่ยก็เรียกได้ว่าดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้อาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนักนะคะ
แต่หมอไก่อยากให้คุณมองในมุมกลับกันนะคะว่าในช่วงนี้ช่วงที่ดวงชะตาไม่ได้โดดเด่นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าทำให้เราเนี่ยมีเวลาได้เตรียมตัวเตรียมความรู้นะคะ
เตรียมตัวที่จะพุ่งไปข้างหน้าในวันที่ดวงชะตาดีนะคะแต่หมอไก่ก็ขอให้คุณเนี่ยอดทนนะคะแล้วก็ขอให้มีกำลังใจในการสู้ต่อไปเพราะว่าหลังจากวันที่แปดพฤศจิกายนเนี่ยมันก็จะผ่านพ้นไปแล้วนะคะ
หลังจากนั้นดวงชะตาก็จะดีเตรียมตัวพุ่งเป็นราศีดาวรุ่งได้เลย
แต่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสี่ราศีนี้หรือว่าอยู่ในราศีอื่นๆนะคะหมอไก่ขอแนะนำค่ะให้คุณทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตาในช่วงที่ดาวพระฤหัสบดีมีการย้ายราศีนะคะ
วิธีการแรกเลยค่ะก็คือในเรื่องของการทำบุญตักบาตรนะคะหมอไก่ขอแนะนำค่ะให้คุณทำบุญตักบาตรในวันพฤหัสบดีนะคะทั้งหมดห้าพฤหัสบดีหมายถึงว่าห้าสัปดาห์นะคะ
สัปดาห์ละครั้งอันนี้ก็จะดีมากหรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่ไม่สะดวกจริงๆเอาเป็นสักหนึ่งวันพระราชสบดีก็ถือว่าดีมากแล้วค่ะ
แล้วก็การทำบุญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการทำบุญเกี่ยวกับเลขห้าค่ะ ก็เช่น การทำบุญบริจาคของห้าชิ้นนะคะ หรือว่าการทำบุญบริจาคเป็นปัจจัยเป็นเงินก็ได้ค่ะ ลงท้ายด้วยเลขห้านะคะ เช่น ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะ หนึ่งพันห้าสิบห้า บาทอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้อย่างดียิ่งค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะหมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้วก็ขอบคุณหมอไก่ด้วยนะคะราศีต่างๆที่โดนผลกระทบจากดาวพฤหัสย้ายไม่ต้องตกใจหมอไก่แนะนำไปแล้วเพราะดิฉันตกใจไปแล้วแหละ

ใช่กุมหัวเลยแต่หมอไก่บอกว่าเดี๋ยวหลังวันที่แปดพฤศจิกายนก็จะดีขึ้นนะคะ